เมื่อวานนี้ลุงตู่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา ครับ

จะทำอะไรก็แล้วแต่มีความจี๊ดในหัวใจ
แม้กระทั่งท่านหยิบไมค์ขึ้นมาร้องเพลง
นำการร้องเพลงคนก็กรี๊ดกราดกันทั่วบ้านทั่วเมืองฮะ

สองสาม บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่ เรา พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล ชาติชาติน้องจงใจยินดีเป็น
ดีใจเรียกตนว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่มีชัยชาติเขา
ก่อนนี้ในเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่
ได้ไว้เลื่อนเมื่อ
รบรบรบไม่หวั่นไหว มอบความเป็นไทยให้พวกเรา
กันการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย

นี่ เพลงบ้านเกิดเมืองนอนอุ้ย
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีและหยิบมือถือขึ้นมาสักที
มากดดูหน่อยเพลงร้องไงวะ

เป็นเพลงของวงดนตรีสุนทราพรนะครับ
ทำนองโดยครูเอื้อเอื้อสุนทรสนาน

ยุคปัจจุบันเราอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยเพลงนี้
แต่ลุงตู่เนี่ยคุ้นเคยอยู่แล้วสุนทราภรณ์ ดังนั้นแล้วคนร้องได้ ใช่ค่ะ

รอบแรกก็ร้อนแล้วนะฮะร้อนขนาดไหนก็คือ
ไปดูงานในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
แล้วก็ร้องเพลงร้องนี้ลุงตู่ถือไมค์หมอหนู
ท่านอนุทินชาญวิรกูลถือโพย เราไม่ได้เหมือนกัน
รอไม่ได้เหมือนกันท่านอนุทินชาญวิรากูลต้องหยิบโพยขึ้นมา
แล้วลุงตู่ยังบอกว่านี่ร้องจบเพลงแล้วนะ
หากมีเวลามากกว่านี้พี่ในใจจะร้องหลายเพลงยิ่งกว่า
โอ้โหแค่เพลงเดียวเขาก็ตบมือกันงงๆแล้วนะครับ
ยังไม่พอไม่ใช่แค่ร้องเพลงปลุกใจเท่านั้น
ยังมีการอวดฝีมือปลายตะวัดอีก
ไอ้สุปโชคคุณทำให้บันไลหมดภาษา
จวัก เสน่ห์ปลายจวักให้กับแม่บ้านแม่เรือน อ๋อ

แต่ถ้าเสน่ห์ไปตะวัดฟึบมันต้องรีบทำ

นี่อะไร อะทอดไข่เจียวไข่ดาวรอบนี้ ทอดอะไรอะ
โรตีโรตีทำหลายเมนู

เอาตอนตีเนี่ยชอบตอนที่แบบ
พี่ อันนี้เป็นโรตีไข่ดาวตีนายกทำได้เปล่า
ใช่ค่ะจะไม่มีสะบัด
ลุงตู่ต้องทำแช่ทอดก็แย่แล้ว

แล้วลุงตู่ชิมฮะไข่ดาวใบตอง

เฮ้ยคุยอย่าเพิ่งคุยกำลังเคี้ยวอยู่
มันไม่มีมารยาทแต่ถ้าเคี้ยวเสร็จแล้วเป็นไงครับ
ร้อยครับร้อย ร้อยจังฮู้ ร้อยจังฮู้
นี่ของแท้ ลุงตู่โชว์นิ้วโป้ง

ไข่ดาวใบตองร่อยจังหู้นะครับ
ขยับต่อเชิญมาที่หน้าจอทีวี

ไฮไลท์อยู่ตรงนี้คือโบกมือควับเข้าใจได้
แล้วเดี๋ยวเดินทางต่อไปยังหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี
เห็นบ่อยแล้วสู่ชอบคุณตื่นเต้นอีกแล้ว
ไม่ได้ตื่นเต้นตรงนี้แต่ตื่นเต้นตรงที่ไปถึง
หาดนพรัตน์ธาราพอไปถึงแล้วเนี่ย
มีคนคือส่งสายตาปุ๊บลุงตู่รู้คิวเลย
เดินลงจากรถปุ๊บเดินไปที่ริมชายหาด
หาดนพรัฐาราริมทะเลแล้วยังไง
ท่านอยู่นั่นคนเดียวท่านอยู่คนเดียว
ก็เลยถอดแมสออกมาเฮ้ยได้เหรอก็อยู่คนเดียวไง
อยู่คนเดียวก็เลยถอดแมสเพื่อได้เห็นหน้าของลุงตู่ชัด
จะเป็นมาริโอจะเป็นณเดชน์ต้องมาดูงานกับลุงตู่ ค่ะ
แล้วเดินอย่างนี้เลยทีมข่าวทีมงานเก็บภาพชับ
คือถ้ามีฟิล์มนะสมัยก่อนเนี่ยกดกันมือรัวเลย
และรอบนี้พี่เล็กวาสนานาน่วมก็มีการโพสต์คลิปดังกล่าวนี้ด้วย
และนี่อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเพราะว่าช็อตเด็ด
ช็อตเด็ดจะมีมุมเท่ มุมภาพต่างๆ มุมภาพต่างๆ ของการยืน action นี่

แต่อันนี้ไม่ต้องสวัสดีวันไหนแล้วคือยืนให้ดูเลยว่า
ชอบท่านี้ชอบท่านี้ ชอบท่านี้ของลุง อะไรฮะ
เฮ้ยสวยทุกท่า เท่ทุกท่าเลยนะครับเออ ครับ
โดยเฉพาะท่าพ้อยเท้าจิก

คุณเอารูปปาเต็ดมาปาเต็ด

ตู่ทำก่อนภารกิจลุงตู่คือเมื่อวานนี้

เพราะว่า สิบเอ็ด ครั้งที่ผ่านมาจัดได้ทุกครั้ง
ดราม่าทุกครั้งแต่ไม่เคยเป็นปัญหาแต่ตอนนี้
โควิดมาปาเต้นบอกขอยกเลิกไปก่อน

ป๋าเต็ดก็เลยมาแบบเรียนแบบท่าจิกเท้าพ้อยเท้าอะ

จะเป็นท่าไหนก็แล้วแต่นะครับคึกคักไปทุกท่าครับ

นี่ลุงตู่ใช่ไหมฮะลุงตู่อยู่ที่กระบี่
แต่พี่ใหญ่บุรพาพยักษ์ลุงป้อมรอง นายก รัฐมนตรี ลุง ป้อม
ป้อมไปไหนคะ ลุงตู่อยู่กระบี่
ลุงป้อมไปที่ระนอง มันขนานกัน เป็นเส้นขนานเขาไม่ได้มาด้วยกันเหรอ ระนอง ค่ะ
ก็ลุงป้อมเคยบอกแล้วไงว่าเวลาเดินตามลุงตู่ลุงตู่เดินเร็ว
ลุงป้อมเดินตามไม่ไหวเอ้าทำไมลุงป้อมต้องเดินตาม
ก็ลุงป้อมรองนายกไงแต่ถ้าหากไปตรงนี้ที่เดียว
ลุงป้อมคือรองนายกใหญ่สุดแล้วตรงนี้ ดังนั้นทุกคนต้องเดินตาม เขามียุทธศาสตร์
หากลุงป้อมเดินช้าท่านอื่นก็ต้องเดินช้าตาม
ป้อมเดินมาแล้วนะฮะท่านธรรมนัฐพรมเผาแม้จะไม่มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี
ถือว่าขนานกับภารกิจของลุงตู่เมื่อวานแต่วันนี้จะมาประจบกันที่จังหวัดกระบี่
ประชุมคอรมอสัญจรนะฮะ แล้วอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี
งานนี้ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
หลังคาสารหลักเมืองซึ่งไม่เคยเป็นอะไรเลยมาหลายสิบสิบปี
แต่ว่ารอบนี้อยู่ดีๆลุงตู่มาในพื้นที่จังหวัดกระบี่
หลังคาทะลุ และทะลุใหญ่เป็นเมตรเลยนะฮะ เฮ้ย

งงมากเพราะว่านี่คือหลังคาใครเอาอะไรมันไม่ได้นะฮะ

มันถล่มลงมาเอง และถล่มลงมาเองเนี่ยเป็นเป็นเมตรอะเลยไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น
คือไม่มีใครเห็นด้วยถ้ามีคนเห็นก่อนหน้าที่ลุงตู่จะลงพื้นที่
เขาซ่อมแล้วแต่เหตุการณ์นี้อยู่ดีก็เป็นไม่ทราบที่มาไม่ทราบที่ไป
หลายคนเลยบอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นลางหรือไม่
ถึงได้บอกไงว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเอง
นี่คือภารกิจของลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชาฮะ ยังไม่